น่าจะแต่ไม่ตรงที่ลงทะเบียนปะเยตี
บัตรเจอรถไหมตรงนั้น โทษโทษโทษโทษ มาไม่มาอีกค่ะ โอเค
ได้หมดแล้วนี่
สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ
ได้ป้าสรุป
เกี่ยว

ไม่ได้ใช่ไหม

เหมือนได้กลับมาคืนวงการสักพักนึงเนาะ

ตอนนี้กลับมาได้แล้วลูกเลี้ยงตัวเองได้

ก็อยากกลับมารับมากขึ้นค่ะรอบที่แล้วก็มารอแต่แบบช่วงไม่ดีเนอะ

ตอนนี้มีติดต่อมาเยอะไหมคะแบบให้ไปเดินแบบ
มีค่ะก็มีอยู่บ้างค่ะแต่ว่าก็หวั่นเรื่องหลายอย่างด้วยค่ะ
ก็เลยดูตามความเหมาะสมของงานค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานของเรานี่น่าจะออกแนวไหนอะ
จริงช่วงนี้ถ้าทำของตัวเองก็ชอบเต้นชอบร้องเพลงอะไร
อยู่ง่าย ๆ ไม่ได้ออกสื่ออะไรมากค่ะ
มีค่ะแต่ว่าก็ดูช่วงจังหวะด้วยว่า
ตอนนั้นเราอยู่ไทยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่ช่วงโควิดมันก็เลยแบบว่า
หรือว่าเราควรกลับไปพักก่อน

ใช่เพราะว่าคือพอเราไปอยู่เลี้ยงลูกอย่างเดียว
บางทีมันก็มีความรู้สึกที่แบบเรายังมีความสามารถที่สามารถที่จะทำตรงนี้ได้อยู่สักพักนึง
แล้วรู้สึกว่าอายุของเราเองก็ยังสามารถรับงาน

ใช่ค่ะก็ไปอยู่ที่บ้านพ่อค่ะ

กันแยกกันอยู่อะค่ะ
ด้วยความที่เหมือนมีจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่สามารถประสานกันได้ตอนนี้
แล้วรู้สึกว่าต่างคนต่างต้องการเวลาของกันและกัน
แล้วก็เหมือนกับการเลื่อนลดสถานะของเราทำให้เรารู้สึกสบายใจกว่า

ก็เลยแบบว่าโอเคเคลียร์กับพ่อเขาแล้วก็
ยังเป็นสามีภรรยาตามกฎหมายค่ะ
โอกาสจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม เอ่อตอนนี้เหมือน

อะไรอย่างเงี้ย คือก่อนหน้านี้มันมีปัญหาใน

ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้คือมีโอกาสได้ปรับจูนกัน
มันไม่ใช่เชิงปรับจูนหนูว่าพอถึงเวลาที่เขาได้อยู่กับตัวเองสักพัก
เขาก็คงรู้ว่าจริงอะไรสำคัญในชีวิตเขาแหละ

แต่ไปแล้วมันเข้าใจกันมากขึ้น
จริงหนูไม่ได้อยู่ในภาวะที่แบบว่าพยายามปรับความเข้าใจกัน
แต่เหมือนกับเราไม่มานั่งทุกข์กับเรื่องนี้แล้ว
เราก็เลยไม่ต้องมานั่งแบบโกรธอะไรกันนะคะ
มันเหมือนกับต่างโฟกัสว่าตอนนี้อยากจะทำยังไงให้ชีวิตตัวเองมีความสุข
ทำยังไงให้ครอบครัวมีความสุขทำยังไงให้ลูกมีความสุขเท่านั้นเอง พี่ขออนุญาตถาม

มันไม่แปลกหรอกหนูว่าคนไทยเขาหลายคนอาจจะมีแค่สองประเด็นคือถ้าไม่อยู่ก็คือต้องหย่า
แต่คือพอเป็นที่ความสัมพันธ์ของเมย่ามันเป็นความสัมพันธ์กับชาวต่างชาติ
ฉะนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของชาวต่างชาติมันก็จะมีความซับซ้อนแล้วก็ความยุ่งยากมากกว่าของคนไทย ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ที่หนูเลือกทางนั้นมันสบายใจกว่าแล้วมันกระทบกับครอบครัวน้อยกว่า
ถ้าลองคิดถ้าสมมุติว่าเมย่าเบรกแล้วก็อย่าเลย มันก็กระทบกับลูกกระทบกับหลาย ๆ อย่าง
ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีวันดีมาคืนดีกันแล้วจดทะเบียนกันใหม่มันก็แบบตลก
ตอนนี้ทั้งสองคนไม่พยายามสร้างข้อ
ลงอะไรกันแล้วก็ค่อยให้ต่างคนต่างปรับให้มันพอดีที่สุด
รอบนี้หนูมาอยู่ประมาณเกือบสามเดือนแล้วค่ะ
เขาตามมาสองอาทิตย์ค่ะมาทำงาน
ใช่ค่ะพ่อแม่ลูกปกติค่ะ

เพราะมันก็ไม่เชิงแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดที่แบบ
เข้าใจไหมอะ ก่อนหน้านี้เราเป็นคนเขียนว่าเราเป็น single

เมื่อก่อนเราตอนนั้นคือแบบโฟกัสครอบครัว
มีสามีมีลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน
พอมันมีจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า

ก็เลยแบบถอยดีกว่า
ดีกว่าแต่ไม่ให้มันกระทบโดยภาพรวมของครอบครัว

อย่างปัญหาที่ผ่านมามันควรจะเป็นรอยร้าวในใจอะไรอย่างนี้

เราให้อภัยเขาได้แล้วเราก็รู้สึกว่า

แต่ว่าถามว่ามันหายไหมแผลนั้นมันก็ไม่หายหรอก
มันก็เรื่องง่ายๆที่คนก็คิดอยู่แล้วแหละแต่หนูไม่อยากจะพูด มันไม่ได้มือที่สามหรอกค่ะมันเป็นเรื่องความแบบ เอ่อไม่ไม่
พยายามสร้างค่ะแต่แต่แต่มันบางคนที่ให้ไปร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วพอมันเจ็บอะมันก็มันก็ต้องใช้เวลาเนาะความความรักมันใช้

ก็จำเป็นที่จะต้องสร้างหนักขึ้นกว่าเดิม การกลับไปครั้งนี้คือนอกจากนอกจากเราให้อภัยแล้วปัญหามันได้แก้ไป
ในความรู้สึกของเมย่าคือการให้อภัยเนี่ยมันคลีนในความรู้สึกเรา
ในการที่เราใช้เวลาด้วยกันในการที่เราต้องเจอหน้ากัน
แล้วมันไม่ทำร้ายกันนะคะทั้งจิตใจของกันและกัน
ไม่พยายามบรรทอนใจกันเองอะไรอย่างนี้ค่ะ
โชคดีมากค่ะโชคดีมาก
เชื่อใจไว้ใจกับเราเองโดยที่เราไม่ต้องขอให้เขาจะทำ อย่างที่ผ่าน เมื่อก่อนใช่ไหมคะ ตอนนี้ตอนตอนนี้หลัง
จากเกิดการคือเหมือนเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของเขากับลูก เหมือนเขารักลูกดูแลลูกมากขึ้น
จากที่เมื่อก่อนแบบไม่ค่อยอยากจะไม่

เขาสนใจลูกดูแลลูกมากขึ้นเราก็มีความสุข ไม่โฟกัสค่ะเพราะ
คือเหมือนตอนนี้หนูสบายใจกับการที่หนูไม่ต้องคาดหวัง

ว่าเขาจะต้องเป็นพ่อแบบนี้หรือว่าเป็นสามีแบบนี้
แค่รู้สึกว่าเราเป็นผู้ปกครองของลูก
แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมชีวิตไปกันตอนนี้เท่านี้ก่อน
แล้วเมย์เราจะได้กลับไปเมื่อไหร่เพราะสถานการณ์
ตอนแรกหนูซื้อตัวไว้สิ้นเดือนนี้
อ๋อเหรอก็คือตอนนี้ก็ต้องเลื่อน
กำลังดูว่าเขาจะปิดปิดประเทศไหมถ้าปิดเลื่อนค่ะ

เขาอยู่สเปน หนักหน่วงด้วย
แล้วตอนนี้เรากับเขาคืออะไรกัน
ก็ทุกคนจะไม่ค่อยเข้าใจความหมายหนูใช่ไหม
ชัดว่าก่อนหน้านี้คือการลดความสัมพันธ์
จะลดสถานะความสัมพันธ์ในความรู้สึกของเรา
และความรู้สึกของเขาเพื่อที่จะสบายใจ
แต่ตอนนี้เขาพยายามที่จะปรับตัว

แต่เราก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าปฏิเสธ
ก็เข้าใจว่าเขาพยายามนะ
แต่เราขอไม่คาดหวังแล้วกันเนอะ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบที่มีความสุขกันได้นี่แหละไปก่อน
ประมาณนี้เข้าใจป่ะคะ
มันก็เป็นไปได้ค่ะแต่แต่ตามกฎหมายมันคือเป็น ตามกฎหมายคือเป็น
แต่ว่าในชีวิตจริงถามว่าใจเราเต็มร้อยไหม

อยู่กันมาตั้งหลายปีลูกก็มีเนอะ

เจอเหตุการณ์งั้น
ถ้ามันไม่เกิดสถานการณ์โควิดอย่างเงี้ยเราจะวางแผนชีวิตเรายังไงบ้าง
ไม่คือตอนแรกคือแม่ย่ากะว่ากลับมาตั้งใจทำงานทำงานทำงาน
แล้วก็พอถึงเวลาที่พ่อเขามีจังหวะที่แบบนั่นก็พาลูกไปอยู่กับเขา

ถ้าผัวเมียทะเลาะกันอะ

ผัวเมียพยายามรักษาครอบครัวที่แตกต่างกัน

กลับมางงอีกแล้วเหรอ ผัวเมีย
ชีวิตผัวเมียมันมีกัดกันธรรมดา
แต่เขามีปัญหากันปกติ
แต่ว่าเวลาเขามีปัญหาเขามีวิธีการแก้ปัญหาของแต่ละครอบครัว

และนี่ใช่เพราะว่าวิธีนี้ของวิธีนี้ที่เมย่าใช้
มันคือวิธีที่เมย่าคิดว่าจะสามารถแฮนโดครอบครัวเมย่าได้

แสดงว่าเราก็ไม่คิดอยากจะหย่า มันมัน

พูดแต่ฝ่ายเดียวอะไรคือพยายามรักษาให้มันไม่นั่นที่สุดแล้ว
นานยังอะครับ ก็ มัน
คุยกันอยู่ตลอดเนอะเพราะว่าเป็นครอบครัว

ที่รอดูความเปลี่ยนแปลง
ความรักคนปกติมันมีอยู่แล้วค่ะ

ประกอบร่างกันจะต่อกันไปได้ไหมคือมันเป็นเรื่องของอนาคต

อย่างเมื่อกี้บอกว่าเมย่าบอกว่าเขาดูแลลูกดีขึ้น เยอะขนาดไหนครับผมกับการ ดีขึ้นค่ะ ใน

ในมุมที่เมย่าดูเมย่ารู้สึกว่า
เวลาเราเห็นเขากับลูกตอนนี้เรามีความสุขมากกว่าเมื่อก่อน

เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่าทำไมไม่ยุ่งกับลูกเลยอะไรอย่างนี้

กลับเดือนไหนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้กลับไหม